ตำรวจสนมีนบุรีเขาได้รับแจ้งว่าเขาไปเจอกระเป๋า
ต้องสงสัยกลิ่นเนี่ยโหเหม็นมาก

พอตำรวจไปเปิดดูโอ้โหเป็นศพผู้หญิงผมแดง
ผู้หญิงเนี่ยผิวขาวแล้วศพเนี่ยถูกหั่นเป็นสิบสี่ชิ้น
คือคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
คือเขาเป็นกู้ภัยด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเขาผ่านตรงจุดนั้นตั้งแต่สิบเก้ามิถุนายนแล้วนะ
เขาขี่จักรยานผ่านแล้วเขาก็เอ๊ะทำไมตรงนี้มันเหม็นมากเลย
มันเหม็นมากแต่เขาก็ไม่เอกใจอะไร
มิถุนายนผ่านอีกทีนึงไปวิ่งเห็นกระเป๋าเนี่ยมีถุงอะไรวางอยู่
เขาก็สังเกตดูแล้วเอ๊ะใครลืมอะไรไว้
พอ ยี่สิบสอง มิถุนายนอ้าวกระเป๋ายังอยู่

ใช่กระเป๋ายังอยู่พอเข้าไปดูใกล้โอ้โหกลิ่นมา
เปิดดูปุ๊บเท่านั้นแหละแจ้งตำรวจเลยให้มาตรวจสอบดู
พบเป็นศพถูกหั่นสิบสี่ชิ้นนะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เจอเมื่อวานแล้วไปดูกระเป๋าเนี่ย
เพราะเขาเห็นว่าดูกระเป๋ามันบวมขึ้น
ใช่ ก็คงจะอืดไงตั้งแต่วันที่สิบเก้าอะ
ได้กลิ่นวันแรกอะ
เนี่ยค่ะทางตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบนะคะ
นี่คือในซอยคลองสามวานะคะห่างจากถนนสุวินทวงไปสักประมาณกิโลหนึ่ง
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจนครบานมีนบุรีอาสาสมัครกู้ภัย
มูลนิธิป่อเต็กตึงมูลนิธิร่มใส่เนี่ยก็ช่วยกันไป

มีป่าย่าต้นกกสูงแบบท่วมหัวเลยค่ะ
เจอกระเป๋าเป้สีดำวางอยู่
พอเปิดดูนะคะในกระเป๋าเป้เนี่ยมีถุงดำสองชั้น
มีผ้าขนหนูสีแดงฮอไว้อีกหนึ่งชั้น
แกะออกมาดูเท่านั้นแหละโอ้โหเป็นหัวคนอะ
เป็นหัวผู้หญิงผมยาว
หัวก็คือขาดจากลำตัวถูกตัดนะคะมีแค่หัวเนี่ย
แล้วห่างไปอีกเจอกระเป๋าห่างไปสักประมาณ ห้าหก เมตรนะคะ
เป็นเหมือนกระสอบปุ๋ยอะค่ะสีขาวสีฟ้าสองใบนะ
ถูกทิ้งอยู่ในพงหญ้าคาดว่าเป็นชิ้นส่วนลำตัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเขาก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
เป้นะคะทั้งถุงปุ๋ยนะคะก็เจอชิ้นส่วนมนุษย์ภายในถุง
มาดูกันหน่อยเจออะไรในถุงไหนในกระเป๋าไหนกันบ้าง

ใช่ค่ะภาพซ้ายมือที่เป็นตัวเขียนหนึ่งสองสามเนี่ยค่ะ
คือตำรวจเขาเขียนไว้นะคะเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เขาเขียนบอกไว้ว่า
ถุงไหนเจอชิ้นส่วนไหนอะไรยังไง

ใช่ค่ะนี่เป็นคนเห็นไหมเป็นเหมือนตัวคนหัวแขนขาเนี่ยค่ะตรงกลาง

ใช่ เนี่ยตำรวจเขาทำแบบนี้แล้วเราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมดูนะคะ โอ้โห
จะได้เข้าใจง่ายนี่ค่ะมาดูกัน
กระเป๋าเป้สีดำใบแรกนะคะเจอหัวค่ะ
ศีรษะมนุษย์นะคะผมเนี่ยอยากศกยาวสีดำ
ผิวขาวค่ะหน้าเนี่ยผิดรูปเลย
กระโหลกยุบช่วงหน้าผากขวา

แล้วที่ตัดนี่คือตัดแบบฟึ๊บเลยนะตัดแบบ
ไม่ใช่ว่าเฉือนไปเรื่อยนะ
ใบที่สองนะครับเป็นกระสอบปุ๋ยสีขาวนะครับท่านผู้ชมครับ
ภายในถุงดำสามชั้นภายในมีถุงดำสามชั้น
บรรจุเฉพาะท่อนลำตัวหน้าอก แล้วก็ส่วนของอวัยวะเพศหญิง
ถูกตัดลำคอแขนกับขาออกไปนะฮะ
ส่วนใบที่สามนะครับเป็นกระสอบปุ๋ยสีฟ้า
มีถุงดำสองชั้นที่ห่อหุ้มอยู่
แล้วข้างในบรรจุเฉพาะต้นขาสองข้างนี่นะครับ
ใบที่สี่ที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึง
กับมูลนิธิร่มไซช่วยกระดมหาชิ้นส่วนที่เหลือภายในพงหญ้า
จนตีสองเมื่อคืนไปเจอนะครับใบที่สี่เนี่ย
เป็นถุงดำหนึ่งถุงที่ห่อซ้อนสองชั้น
ภายในมีชิ้นส่วนที่เป็นมือสองข้างเท้าสองข้าง
แล้วก็ท่อนแขนซ้ายโอ้โห
อีกหนึ่งใบครับที่พบเพิ่มนะครับ เป็นถุงดำอีกหนึ่งถุง
ถุงนี้บรรจุหลอดกระดาษซึ่งมันมีขนาดเท่ากับหมอนข้าง
ค่ะนะฮะภายในบรรจุผ้าห่มเนื้อผ้าร่ม
มีพรมเช็ดเท้าสีฟ้าด้วยมีถุงดำด้วย
แต่ในถุงดำเนี่ยมีน่องสองข้าง
มีต้นแขนติดกับหัวไหล่อีกสองข้าง
ละเอียดยิบเลยนะฮะเป็นท่อนเลย
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าถ้าดูจากเบื้องต้นนะ
ลักษณะจากเมื่อคืนก่อนนะเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ท่านด้วย
ผู้ตายน่าจะอายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปี
เป็นผู้หญิงถูกหั่นแยกชิ้นส่วนทั้งหมดสิบสี่ชิ้นนะฮะ
โดยพบครบเกือบทั้งหมดขาดเพียงเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ

ท่อนแขนขวาที่เราขีดเนี่ยแดงเนี่ยไม่มี
คาดว่าท่อนแขนขวาเนี่ยน่าจะมีสัญลักษณ์
อะไรที่สามารถระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตได้

อาจจะมีรอยสัก อาจจะมีแผลเป็นอะไรแบบนี้ตำรวจเขาคาดนะ ใช่
แล้วคนร้ายทำไมถึงจงใจเอาทั้งหมดเนี่ย

นี่แบบสดแล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วก็มาทิ้งไว้แถวนี้
โอ้โหแล้วก็ที่หัวที่เจอแบบถูกตัดหัวเนี่ยนะ

ถูกทุบด้วยของแข็งประมาณสักห้าแผล

ทีนี้นอกจากพบชิ้นส่วนที่ถูกหั่นเป็นท่อนแบบนี้แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังเจอข้าวของเครื่องใช้ของผู้เสียชีวิตอยู่ในถุงดำอีกสองถุงค่ะ
ดำใบแรกเนี่ยมีผ้าขนหนูสีดำหนึ่งผืนมีเสื้อชั้นใน
เสื้อชั้นในเนี่ยมีร่องรอยฉีกขาดด้วยนะคะ
มีเสื้อคลุมแขนยาวมีฮู้ดสีแดง มีเสื้อยืดแขนสั้นคอกลมสีแดง
แล้วก็เสื้อยืดเนี่ยมีร่องรอยถูกกรีดด้วยของมีคม
ส่วนถุงพลาสติกสีเขียว ก็เจอของใช้ของผู้หญิงค่ะ
น้ำยาทานเล็บเจอแหวนทั้งแหวนแฟชั่นแหวนทองคำแว่นตาต่างหูรูปดาวกำไลมุก
กิ๊บติดผมเชือกรองเท้าเสื้อยืดเสื้อชั้นในเสื้อชั้นในเนี่ยมีหลายตัวมีกางเกงชั้นในด้วยนะคะ
ก็ตำรวจเขาก็พยายามดูว่าเข้าของเครื่องใช้ต่างๆเหล่านี้ มันมาจากไหนอะไรยังไง เออ
แต่ก็ไม่รู้เม็ดอินชัยหน้ามันก็ทั่วโลกอะนะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนจีนหรือเปล่า

เพราะดูจากรูปภัณฑ์ผิวขาว

ยุติการค้นหาไปเกือบตีสี่อะค่ะ
กองพิสูจน์หลักฐานเขาก็รวบรวมทั้งหมดเนี่ย

มีพื้นที่ไหนที่มีคนไปแจ้งความคนหายเอาไว้บ้าง
แล้วเขาก็แจ้งไปที่สถานทูตสถานกงศูนย์ด้วยนะคะ
ว่าชาวต่างชาติมีแจ้งหายอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
อืมอ่าวันนี้ทีมข่าวของเราตามไปเจอ

คดีนี้จุดพบศพอยู่ในท้องที่ของสนมีนบุรีนะครับ
วันนี้พลตำรวจรีสมพงษ์ชิงดวง

ก็ไปดูความคืบหน้าของคดีแล้วครับ
ร่วมกับทางตำรวจสืบสวนของสนมินบุรีนะครับ
จากการประชุมร่วมกันของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ

น่าจะเป็นชาวจีนหรือไม่ก็เป็นคนเอเชียนะครับ
แต่ที่แน่นอนก็คือเป็นผู้หญิงผิวขาวนะครับ
น่าจะเป็นคนเอเชียหรือจีนนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตมีบาดแผลถูกทุบตีด้วยของแข็งที่ศีรษะห้าแผลจนเสียชีวิต
ก่อนที่คนร้ายจะใช้ของมีคมหั่นศพเป็นท่อนอย่างชำนาญ
เพราะไม่มีร่องรอยอะไรเลยคือแบบมีดคมมาก

แล้วก็เอาศพมาทิ้งเอาไว้นะครับ
จากการตรวจพิสูจน์ พบว่าการหั่นชำแหละศพนั้นคนร้ายน่าจะมีประสบการณ์และความชำนาญในการหั่นชิ้นส่วน หั่นชิ้นส่วนของอวัยวะมนุษย์
ซึ่งในถุงปุ๋ยนอกจากชิ้นส่วนศพแล้วยังมีทรัพย์สินเครื่องประดับของผู้หญิง
มีชุดชั้นในมีเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตอยู่ด้วย
พบว่าเป็นของที่ผลิตในจีน
ตอนนี้กำลังสั่งการให้ชุดสืบสวนไปหาแหล่งที่ผลิตอยู่
ว่าเออชุดนี้มาจากตรงไหนอะไรยังไงเผื่อจะเจอร่องรอยบ้าง
มีจุดสำคัญจุดหนึ่งด้วยก็คือเสื้อยืดนะฮะที่ผู้ตายนะ
มันเป็นเสื้อยืดที่เขียนข้อความว่าที่นี่จะอำ
ก็คงเป็นของที่ระลึกที่นักท่องเที่ยวเขาชอบซื้อใส่กัน
แต่จุดนี้คือใครก็ซื้อใส่ได้นะฮะเดี๋ยวก็ต้องไปดูว่าเออเป็นอะไรยังไง
พลตมตรีสมพงษ์ชิงดวงบอกว่าเสื้อดังกล่าวเนี่ย

และทางตำรวจจะประสานไปยังสถานทูตต่าง
เพื่อให้ตรวจสอบว่ามีการแจ้งบุคคลในชาติของตัวเองหายตัวไปหรือไม่
แล้วเดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบจุดเกิดเหตุ
เพื่อจะหารถต้องสงสัยที่เอาชิ้นส่วนศพมาโยนทิ้ง
ก็ต้องย้อนไปนู่นสิบเก้ามิถุนายน

ก็ต้องรอผลการตรวจนิติเวทด้วยว่าในส่วนของกระเพาะอาหารของศพที่เจอเนี่ย

จะได้ทราบว่าเออเสียชีวิตแล้วกี่วันกี่วัน
แต่ล่าสุดบอกว่าไม่มีอาหารอะไรเลยนะ

พลโนตรีสมพงศ์บอกว่าวันพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกานะครับ
จะมีการประชุมความคืบหน้าของคดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่รายงานล่าสุดแจ้งว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นคนสัญชาติจีน
เนื่องจากเสื้อผ้าโดยเฉพาะชุดชั้นในที่พบในจุดเกิดเหตุ
มีข้อความที่ระบุว่าทำจากจีน
ส่วนการตรวจกระเพาะอาหารเบื้องต้นไม่พบว่ามีอาหารอยู่ในกระเพาะเลย
เจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่ากลิ่นเหม็นเนี่ย
มันส่งโชยกลิ่นมาตั้งแต่สิบเก้ามิถุนายน
พลเมืองดีไปเจอเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับ
ส่วนท่อนแขนขวาที่หายไปมีความเป็นไปได้ว่า
ท่อนแขนนี้อาจมีตำหนิรอยสักรูปภัณฑ์สันธาร
ที่สามารถระบุตัวผู้เสียชีวิตได้
คนร้ายเลยไม่เอามาทิ้งรวมกับชิ้นส่วนอวัยวะส่วนอื่น

คือท่อนแขนขวาที่หาไม่เจอ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามหานะคะ

ดมหาอยู่ สี่ห้า ชั่วโมงอะค่ะ
ไม่เจอแต่ด้วยความที่ตรงนั้นเนี่ยกลิ่นมันเหม็นมากจริง
คือทางตำรวจบอกแบบนี้นะเพราะกลิ่นมันแบบคลุ้งไปหมดอะ

แต่ทีนี้ถ้าจะสันนิษฐานว่าเอ๊ะแล้วเป็นไปได้ไหมว่าท่อนแขนขวาเนี่ย
มันจะถูกสัตว์มาคุ้ยมาเขียมากินอะไรไปมาลากไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่น่าเป็นไปได้

ห่อหุ้มอย่างดีรัดอย่างแน่นเลย
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคนร้ายเอาไปแน่นอน

ทีนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปตรวจสอบเส้นทาง
ในจุดที่เกิดเหตุนะคะถนนสามวาค่ะ ครับ

ซอยที่มาจากถนนสุวินทวงไปท้ายซอยความยาวเกือบสามกิโลเมตรนะคะ
ข้างถนนสามวาเป็นคูคลองที่มีพงหญ้ารกทึบขึ้นสูง
พงหญ้าคือทึบเลยโดยรอบนะคะ
แต่ในซอยก็มีหมู่บ้านมีสถานศึกษาอยู่เรียงรายอยู่อะค่ะ
ตลอดเส้นทางมีกล้องวงจรปิดในจุดต่างๆที่คาดว่าน่าจะสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
ก็น่าจะแบบพอจะเห็นอะพอจะเห็นอะไรบ้างอะ
ถ้ามากลางวันนะ กลางคืนนี้ไม่แน่ใจจะเห็นยังไง เออ ใช่ เพราะมันเปลี่ยว มาก
ท้ายซอยซอยตันค่ะ มีวัดบัวแก้วอยู่ด้วยนะคะ ครับ
รถก็ต้องเป็นรถเล็กถึงจะเข้าไปได้อะมอเตอร์ไซค์เนี่ยรถจักรยานอย่างเงี้ยนะคะรถยนต์เข้าไปไม่ได้ อืม
มันไปได้แต่ว่าไปได้แค่จุดหนึ่งถ้าจะไปแบบสุดสุดซอยเนี่ย รถยนต์ไม่ได้ละ ไม่ได้
ใช่แล้วก็คาดว่าคนร้ายใช้เส้นทางเดียวก็คือต้องมาจากปากซอยสุวินทวงศ์
แล้วก็พอทิ้งกระเป๋าทิ้งถุงบรรจุชิ้นส่วนศพเสร็จก็ต้องออกทางเดิมนะคะเพราะซอยตัน
คือต้องออกทางเดิมเข้าออกทางเดียวครับเนี่ยก็ต้องไปดูแบบกล้องวงจรปิดอะ
ว่ามีพิรุษมีอะไรหรือเปล่าอะนะคะ ทีนี้คนที่ไปเจอศพคนแรกเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ อืม

ชื่อว่านายรัฐศาสตร์คมสรรเขาเป็นกู้ภัยมูลนิธิร่มใส่นะคะ
เขาบอกเขาอยู่แถวนั้นแล้วเขาก็ผ่านแถวนั้นบ่อยอืม
มิถุนายนเขาขี่จักรยานผ่านเหม็นเลย

วันนั้นเหม็นแล้วแต่เขาไม่ทันสังเกตไง
ไม่สังเกตไม่ติดใจอะไรเพราะป่าย่ามันทึบอะ
แสดงว่ายังเหม็นไม่ค่อยมากเพราะว่าถ้าเป็นกู้ภัย

อันนี้เหม็นประมาณหนึ่งก็ผ่านไปผ่านไปก่อน
อีกวันหนึ่งยี่สิบมิถุนายนก็ไปอีกนะ

ก็เห็นกระเป๋าเป้สีดำ
วางทิ้งอยู่ริมถนนตอนนั้นไม่คิดอะไร

อ้าวผ่านตรงนั้นอีกอ้าวกระเป๋าอยู่ที่เดิม

เหมือนอะไรมันอืดมันบวมอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
เข้าไปดูยิ่งใกล้ยิ่งมั่นใจโอ้โห
กลิ่นนี้ในกระเป๋านี้มันไม่ปกติแล้ว

ก็เห็นศพอยู่ในกระเป๋าอะ

ชิ้นส่วนถูกแยกชิ้นแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าเนี่ย

ลองฟังเสียงกู้ภัยคนนี้ที่เขาเจอคนแรกนะคะ

ไปดูเป้นี้หน่อยว่ามันมีอะไรในเป้แน่นอน

ก็เลยขี่มอไซค์เมื่อคืนกันมาสองทุ่ม

ก็ดมดูเฮ้ยใช่เว้ยกลิ่นเหม็นเน่า

อาจจะเอาซากสัตว์ซากอะไรฝังไว้ในนี้เลยหรือเปล่าแล้ว

ประสานกับน้องเขาที่มูลนิธิให้มูลนิธิจรุข่ายมาที่เกิดเหตุ
ถุงเนี่ยมีสองชั้นถุงดำ
พอเราเปิดชั้นชั้นนอกปุ๊บเนี่ย

ยังไม่เจอเส้นผมมันมีถุงมันมีอันนั้นนะฮะ
ผ้าเช็ดตัวห่อหัวไว้อยู่

เราก็เลยหยุดหยุดการหยุดการเปิด
เพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แล้ว

จุดแรกตรงไหนแล้วก็พบเจออะไรเนอะ

ตำแหน่งนี้นะครับ

แล้วไปตำแหน่งที่สองเราอยู่ด้านนู้น
ตำแหน่งที่สองก็จะห่างจากจุดแรกนะคะ

จะถูกจะถูกอยู่ตรงนี้คู่กันสองกระสอบนะฮะ

อันนี้จะเป็นลำตัวกับช่วงโคนขาน่องน่องบนคู่นะฮะ
เสร็จแล้วเราไปเจอจุดที่สามอยู่ด้านใน

มือทั้งสองสองมือสองขา

ยกขึ้นมามาอำพางมากกว่าเพราะว่าถ้าถ้าการที่จะโยนอย่างนี้มาลง
เนี่ย ยากมันไกล
หลังจากจุดนี้ล่ะคะพี่มีจุดไหนอีกไหมคะ
พอเราพบแล้วเราขาดเราขาดแขนกับขานะฮะ

เดินมาตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะคะอะ จุดนี้
จุดนี้เป็นเป็นที่ที่เขาใช้เป็นกระบอกกระบอกกระดาษนะฮะ
กระบอกกระดาษยาวประมาณเมตรกว่าแล้วก็ไดมิเตอร์อยู่ประมาณสักแปดนิ้ว
ยัดขาช่วงช่วงล่างคู่หนึ่งแขนแขนฝั่งซ้ายเนี่ยทั้งหมดเลย
แล้วก็แขนขวาเป็นต้นแขนแต่ขาดขาดแค่แขนล่างที่ยังหาไม่เจอ
โอ้โหนี่คือยังดีที่คนเจอคนแรกเป็นกู้ภัยอยู่แล้วนะ
ถ้าเป็นคนอื่นที่ไปเจอเปิดมาเจอหัวผมเจอหูคนอย่างเงี้ยอื้อหือ
ช็อกแล้วฮะ นี่คุณรัฐศาสตร์เล่าให้คุณอรพันธ์ผู้สื่อข่าว ค่ะ
ไทยรัฐทีวีฟังเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยคุณอรพันธ์บอกว่ากลิ่นนี้ก็ยัง
อื้อหือ ยังมีอยู่เลยนะครับ กู้ภัยที่เจอศพคนแรกยังบอกด้วยว่า
คดีนี้ถือเป็นคดีฆ่าหันศพสุดโหดที่สุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่รอบสิบปีเลยนะครับ
แล้วจากร่องรอยบนชิ้นส่วนศพที่พบมีลักษณะคมเรียบ จึงเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีความชำนาญในการหั่นชำแหละศพเป็นอย่างดี
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็นำสุนัขตำรวจไปตรวจที่เกิดเหตุเพื่อดมกลิ่นหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ต้องการหาชิ้นส่วนสำคัญก็คือท่อนแขนขวาด้วยนะฮะของผู้ตาย
ก็หาในรัศมีห้าเมตรจากจุดเกิดเหตุริมถนนสามวา
ระหว่างการตรวจสอบไปเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่ห้าปลอกนะครับก็เลยรวบรวมเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนะฮะ
ว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะฮะ
การค้นหาชิ้นส่วนแขนขวาข้างที่หายไปจนถึงขณะนี้ยังไม่เจอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางตำรวจบอกว่าสี่โมงเย็นประชุมสรุปความคืบหน้าของคดีอีกทีหนึ่ง
ทีนี้พอเจอชิ้นส่วนต่างเหล่านี้ขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไง
นี่ก็ต้องส่งไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
สิ่งแรกที่ต้องตรวจสอบเลยก็คือผู้เสียชีวิตเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
หลังจากนั้นถึงจะขยายผลได้เพิ่มว่าผู้เสียชีวิตคือใครนะคะ
ทีนี้ทางโรงพยาบาลตำรวจก็อธิบายขั้นตอนให้เราฟังนะคะว่า
ขั้นตอนในการตรวจสอบพอเจอหลักฐานอย่างนี้

พันธุ์ตำรวจเอกวาธีอัศวุฒิมังกูลนักวิทยาศาสตร์กลุ่มงาน
ตรวจเลือดชีวเคมีสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ว่าตอนนี้ได้ชิ้นส่วนมาแล้วจำนวนหนึ่ง
อยู่ระหว่างการชนะสูตรเบื้องต้น
ขั้นแรกในการตรวจสอบจะเป็นแบบนี้ค่ะ
จะตรวจสอบอัตลักษณ์ว่าศพที่เจอเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ต้องรอว่ามีใครแจ้งคนหายหรือเปล่า
ถ้าเป็นคนไทยทางสถาบันนิติเวชวิทยาจะพิสูจน์หาอัตลักษณ์
หาจุดที่เป็นตำหนิตรวจสอบหาน้ำหนักส่วนสูง
ศพที่เจอเป็นใครจากนั้นก็จะนำชิ้นส่วนที่สมบูรณ์ที่สุด
ไปตรวจสอบหา ดี เอ็น เอ นะคะซึ่งขั้นตอนตรงนี้เนี่ย
จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน จากนั้นก็จะมีการตรวจเนื้อเยื่อที่สมบูรณ์ ครับ
อย่างละเอียดและตรวจหาสารพิษในกระเพาะอาหารของศพ
ซึ่งใช้เวลาตรวจสอบประมาณสามสิบวัน ถึงแม้ว่าศพที่ถูกทิ้งเอาไว้
สองสามวันแล้วเนี่ยจะมีลักษณะเน่าเปื่อยไม่เป็นอุปสรรคนะคะ
การตรวจพิสูจน์แต่ว่าต้องใช้เวลามากขึ้นเท่านั้นเอง
ยิ่งทิ้งไว้นานก็ต้องยิ่งใช้เวลามากขึ้นเนี่ยค่ะ พลตำรวจเอกอาชิรวิทย์
สุพรรณเพศศาสตร์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
คนที่ก่อเหตุในคดีแบบนี้ได้เนี่ยต้องมีความรู้
ต้องเคยทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ
เคยหั่นเคยกรีดเคยอะไรแบบเนี้ยครับ
เพราะว่าการหั่นศพขนาดนี้มันต้องโกรธแค้นกันมากนะ
ใช่สุขภาพจิตต้องไม่ปกตินะ
แล้ววิธีการหั่นคือคมมากมีดที่ใช้หั่นตำรวจบอกว่าบาดแผลคือมันเป็นรอยที่เรียบมาก

ท่านอาชิรวิทย์อดีตรองพบตรเนี่ยท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ตอนที่ยังรับราชการตำรวจอยู่ก็สืบสวนสอบสวนมาหลายคดีก็เลยให้ข้อมูลกับเรา
ก็น่าสนใจจริงจริงอะนอกจากวิธีการต่างของคนร้ายแล้วเนี่ยมูลเหตุเนี่ย
มันโกรธแค้น อะไรจะฆ่ากันขนาดหั่นสิบสี่ศพสิบสี่ท่อนได้ขนาดนี้นะ
หั่นทั้งตัวนะครับอ่าเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ใช่ค่ะ